โลแกนกรุงเทพที่เราเคยได้ยินชีวิตดีที่ลง
ลงอะไรคะไปดูกันหน่อยค่ะลงคลองค่ะ
โอ้โห นี่คือ เนี่ย โอ้ยร่วงไปไหนละ
ล่วงลงคลองไปแล้วค่ะ คลองที่อยู่ริมถนนแหละครับ
มองในมุมนี้มันอาจจะไม่ชัดนะคุณผู้ชม
แต่ตอนที่เขาตกเขาบอกว่าตอนนั้นเขาก็แยกไม่ออก
อันไหนเป็นขอบกั้นระหว่างพื้นถนนกับพื้นคลองลงไปเลย

ใช่มันปริ่มแบบนี้นี่แหละค่ะคุณผู้ชม
แล้วก็เขียนนะบอกว่าลูกเพจขอคำปรึกษา
ใครมีความรู้ทางกฎหมายเนี่ยรบกวนให้คำแนะนำหน่อย
วันที่ฝนตกหนักแล้วน้ำท่วมถนนเส้นวิภาวดีรังสิตเนี่ย
แฟนนุ่มของผู้หญิงคนนี้เดินตกลงไปในคลอง

ตอนนี้ยังหาคนที่รับผิดชอบไม่ได้
จุดที่ตกไปอันตรายมันไม่มีที่กั้น

แล้วพอน้ำท่วมคุณผู้ชมน้ำมันก็ท่วมเสมอ
จนมองไม่เห็นว่าอันไหนขอบปูนอันไหนพื้นถนนอันไหนคลอง
ทีนี้ก็เลยอยากร้องเรียนค่าเสียหายในทรัพย์สินต่าง
ไม่แน่ใจว่าหน่วยงานไหนที่จะรับผิดชอบดูแลตรงนี้

แล้วเดี๋ยวก็กำลังส่งต่อให้กับทางกรมทางหลวงนะคะ
ทีนี้พอคนดูคลิปนี้ เสียงแตกเหมือนกันนะคุณ
เพราะว่ามันก็มีคำถามไงว่ามันเป็นความผิดของใครจะโทษใคร
บางคนก็บอกว่านี่เป็นความบกพร่องของหน่วยงานนะ

ทำไมมีแค่ขอบปูนแล้วช่วงนี้ฝนตกน้ำท่วมกรุงเทพ
ทำไมไม่มีที่กั้นหน่อยไม่มีป้ายไม่มีจุดเตือน
ตรงที่มันเป็นคลองจะได้รู้จะได้ปลอดภัยเวลาเดิน
อันนี้กลุ่มหนึ่งนะส่วนอีกกลุ่มหนึ่งบอกว่า
อ้าวก็แฟนนุ่มคุณอะตกลงไปในคลองเองอะ

อ้าวแต่ว่าเรื่องแบบนี้นี่เดี๋ยวต้องเดี๋ยวต้องมาดูกันหลังจากนี้นะ
ว่าจะมีมาตรการหรือว่ามีแนวทางยังไง
ในการป้องกันไม่ให้เกิดเหตุการณ์ลักษณะแบบนี้ขึ้นอีก
เพราะว่าเอาจริงค่ะกรุงเทพดูจากฟ้าฝนแล้ว
เรายังคงต้องเผชิญฟ้าฝนไปถึงประมาณกลางเดือนตุลาเลยนะคะ